มาที่เรื่องของนวัตกรรมใหม่กันบ้างครับ
นักศึกษาจากไต้หวันเขามีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา
คุณผู้ชมครับให้เราบังคับเครื่องบิน
เหมือนว่าเรามีพลังสามารถบังคับสิ่งของให้รอยได้
ตามหลักการของวิทยาศาสตร์ครับ
นั่นแหละจนกว่าจะเห็นวิทยาศาสตร์
ไต้หวันกลุ่มนี้ก็ใช้เวลาการคิดค้นนานราวประมาณ สิบแปด เดือนครับ
สามารถเขียนโปรแกรมลงบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้
ให้กลายเป็นรีโมทที่สามารถบังคับทิศทาง
ให้เครื่องบินโดรนนั้นบินได้อย่างสำเร็จครับ

วิธีการบังคับโดรนค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อย
แต่ว่าปัจจุบันเราสามารถที่ใช้อุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่
มโยงกับพฤติกรรมต่างของมนุษย์
เช่นการทำท่าทางสัญลักษณ์เพื่อเป็นการควบคุมโดรน
ซึ่งเป็นเหมือนการใช้มือของเรา
ในการบังคับให้โดรนนั้นบินไปโดยตรง
ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มต้นศึกษา
ยังไม่สามารถต้านทานแรงลมได้
หรือปัจจัยแวดล้อมอื่นได้ครับ
ขณะที่แบตเตอรี่ก็หมดเร็วภายในเวลา ยี่สิบ นาทีเท่านั้น
จากนี้นักศึกษากลุ่มนี้ก็ยังได้ใส่โค้ด
อย่างการเปิดปิดไฟหรือว่าการเปลี่ยนสี
ด้วยการทำท่าทางเขียนตัวอักษรเช่น
เมื่อปรบมือสองครั้งจะเปิดไฟ

และเมื่อปรบมืออีกสองครั้งไฟก็จะปิดลงไปนะครับ
ขั้นตอนเหล่านี้เป็นการเชื่อมต่อการสื่อสาร

ด้วยการใช้งานอินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์ที่สวมใส่